สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
ยังมีพื้นที่ไหนบ้างไหมคะที่ฝนยังไม่ตก
แน่นอนว่ามีค่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ฝนจะตกในพื้นที่ตอนกลางของประเทศค่ะ
เนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมมรสุมประจำฤดูยังคงมีกำลังแรง
พัดพาเอาความชื้นในทะเลมาปกคลุมทั่วไทย
วันนี้ทุกภาคมีโอกาสเกิดฝน
แต่โอกาสเกิดฝนแตกต่างกันไป
หนักเบาไม่เท่ากันนะคะ
ส่วนใหญ่ฝนตกในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละยี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ทะเลอันดามันคลื่นลดลงเหลือประมาณสองเมตร
แต่ว่าเรือเล็กยังคงต้องงดออกจากฝั่งนะคะ

อุณหภูมิเฉลี่ยวัดได้ ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครฝนค่อนข้างเยอะร้อยละหกสิบของพื้นที่

และวันนี้กรุงเทพแทบไม่มีแดดเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะพื้นที่รุ่มต่ำ

ยกของขึ้นสู่ที่สูงเอาไว้เลยป้องกันน้ำท่วมฉับพลันค่ะ